ที่จังหวัดตรังเนี่ยมันเป็นเรื่องของเพื่อนที่เป็นเพื่อนรักกันแท้
ยิงกันจนเจ็บซะแล้วนะครับคือฝั่งของคนเจ็บเนี่ยบอกว่า
เพื่อนเนี่ยน่าจะโมโหเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเคยไปยืมเงินคนมาหนึ่งพันบาท
ความจริงใช้ไปแล้วนะแต่ไม่รู้ทำไมทางนู้นเนี่ยถึงไปทวงที่ฝั่งเพื่อนจัง
เพื่อนก็บอกใช้สักทีใช้สักทีเขาบอกใช้ไปแล้วสุดท้ายเถียงกันไปเถียงกันมา
เมื่อคืนนี้บุกมายิงนะฮะ นี่บาดเจ็บนะครับทุกผู้ชมครับ โอ้โห
โอ้โหนี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาครับ
ในท้องที่สพนตรุษนะฮะที่จังหวัดตรังเป็นบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่เจ็ดนะครับ
ที่อำเภอเมืองนะครับบ้านปูนชั้นเดียวฮะตรงนี้ครับอยู่ติดกับสวนยางพารานะฮะ
จุดเกิดเหตุเป็นโต๊ะหินอ่อนหน้าบ้านตรงนี้เลยนะครับ ร่องรอยกระสุนตามผนังบ้าน
ตามหน้าต่างนี่ก็ยังมีอยู่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงมีอยู่สักห้านัดด้วยกันนะครับ
คนเจ็บที่ถูกยิงเนี่ยชื่อนายธวัชชัยชุมดี ชื่อเล่นชื่อปุ้ย อายุสี่สิบเก้าปีเป็นลูกชายเจ้าของบ้าน
ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าแขนขวาหนึ่งนัด เข้าข้างลำคอด้านขวาหนึ่งนัดนะฮะ
อาการสาหัสนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
จากการสอบสวนของตำรวจเนี่ยทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุในปุ้ยคนเจ็บ
เขานั่งอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนหน้าบ้านกับแฟนสาวของเขา
แล้วก็มีพี่ชายด้วยแล้วก็เพื่อนด้วยรวมแล้วสี่คนนะฮะ
หน้าบ้านหลังนี้นะฮะแล้วก็มีญาติญาติอีกสามคนด้วยนะครับอยู่
อยู่เนี่ยเมื่อคืนนี้มีรถกระบะสีขาวขับมาจอดที่หน้าบ้าน
แล้วมีคนร้ายเป็นผู้ชายสามคนลงมาจากรถ ลงมาเนี่ยเดินตรงมาหาปุ้ยเลย
คนในครอบครัวที่นั่งกันอยู่ที่โต๊ะอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็ไม่สนใจ
ตรงเข้าไปหาปุ้ยเลย แล้วหนึ่งในคนร้ายชักปืนออกมา
ยิงใส่ในปุ้ยไปสามสี่นัด จนเขาบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็พากันขึ้นรถ ขับหลบหนีไป ส่วนในปุ้ยเนี่ย
ญาติญาติเขาก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล
พยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับบอกจำได้ฮะ
คนที่ลงมายิงในปุ้ยเนี่ยจำได้เลยก็คือบอส
บอสนี่เป็นคนชักปืนขึ้นมายิงเป็นปืนพกนะฮะ
ส่วนในนิกเป็นคนขับรถกระบะแล้วก็มีพวกอีกสามคน
เป็นห้าคนนะสองคนนี่คือบอสกับนิกเป็นเพื่อนกับปุ้ยอีกสามคนนี่ใครก็ไม่รู้ห้าคน
แต่บอสกับนิกเนี่ยเขาเป็นเพื่อนรักกับปุ้ยคนเจ็บ
อันนี้พยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุบอกนะครับ
แต่มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิต
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะ คือวันนี้ที่บ้านนี้ปิด
เงียบนะครับเพราะว่าคนในครอบครัวเนี่ย
ไปเฝ้าในปุ้ยที่โรงพยาบาลหมอบอกต้องผ่าตัดด่วนนะฮะ
ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับส่วนนี้คือร่องรอยที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้
เนี่ยโต๊ะม้าหินอ่อนตรงนี้ในปุ้ยเขานั่งอยู่
แล้วก็มีญาติญาติด้วยมีแฟนเขาด้วยมีเพื่อนเขาด้วย
นี่รูกระสุนนะฮะที่ยิงเข้ามา คือนับนับดูแล้วเนี่ยมีอยู่ห้ารูห้ารอยด้วยกันนะฮะ
แต่ในปุ้ยเนี่ยโดนเข้าไปเนี่ยสองสำนัดนะครับ
เราไปตรวจสอบที่หน้าบ้านหลังนี้ก็เห็นร่องรอยแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
รูกระสุนที่เข้าไปนะครับหน้าต่างบ้านผนังบ้านด้วย
ได้เจอกับเพื่อนบ้านของคนเจ็บนะฮะเพื่อนบ้านบอกว่าเมื่อคืนนี้
โอ้โหได้ยินเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นเลยนะแต่ทีแรกไม่ได้เอกใจอะไร
มารู้ตอนหลังว่าอ้าวในปุ้ยถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
ความจริงในปุ้ยเนี่ยเขาก็เป็นคนดีนะชอบช่วยเหลือชาวบ้าน
ไม่เคยเห็นมีเรื่องบาดหมางกับใคร ส่วนคนก่อเหตุเท่าที่รู้เนี่ย
บอสกับในนิกเขาอยู่หมู่บ้านใกล้กัน
แล้วเป็นเพื่อนที่สนิทสนมกับในปุ้ยอยู่แล้ว
ก็ไม่คิดว่าจะมาทำร้ายกันถึงขั้นยิงกันขนาดนี้
มีเสียงแววคล้ายเสียงปืนไหม ใช่ค่ะ
ลักษณะเป็นยังไงคะกี่ติดต่อกันไหม
ค่ะ ตอนนั้นคิดว่าเป็นเสียงอาวุธปืนไหม

แล้วเขาเคยมีปัญหาแบบอะไรกับใครในพื้นที่
ป้าไม่รู้นะลูกนะ มันไม่ค่อย
มีนะป้าบอกไม่ค่อยมี
พี่ยังบอกว่าเออป้ายังบอกสงสารมัน หลานแท้ๆเลยเลยลูกแม่ของวันคือพี่สาวของแควนป้านี่แหละ แฟนอืมอืมอืมอืม อาการน่าเป็นห่วงไหมคะตอนนี้ ไม่

ก่อเหตุแล้วคนร้ายนี่หลบหนีไปนะครับท่านผู้ชมครับ

ถ้าจะเป็นเส้นทางที่คนร้ายไปต่อได้เนี่ย

ที่คุณระวีการไปตรวจสอบมานะครับ
น่าจะขับรถกระบะออกจากบ้านของนายปุ้ย
แล้วก็ไปตามถนนที่ผ่านสวนยางพารา

เป็นถนนเส้นทางที่เรียบคลองตัดออกถนนที่จะออกไปได้อีกหลายทาง
คือระแวกนี้เท่าที่เราตรวจสอบไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยนะฮะ ค่ะ
นี่ฮะแต่คาดว่าผู้ก่อเหตุก็คงมาเส้นทางทางนี้นี่แหละ
เนื่องจากเป็นทางที่รถน่าจะขับผ่านไปได้
คุณระวีการได้ไปคุยกับแม่ของในปุ้ยนะครับนี่ฮะ
แม่ของปุ้ย บอกว่ากลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยที่มายิงลูกชายเนี่ย คือบอสกับนิกเนี่ย
ใช่เป็นคนที่รู้จักกับลูกชายเป็นเพื่อนกัน
ส่วนสาเหตุเท่าที่แม่รู้ก็คือก่อนหน้านี้
ปุ้ยลูกชายไปยืมเงินจากคนรู้จักยืมมาหนึ่งพันบาท
แล้วทีนี้บอสกับนิกเนี่ยเขาโทรมาหาปุ้ย
บอกปุ้ยไปคืนเงินเขาด้วยนะ
เพราะว่าเจ้าหนี้ที่มาทวงเนี่ยดันไปทวงกับบอสกับนิก
คือทวงแบบจนแทบแบบโอ้โหบอสกับนิกบอก
นี่จะไปกรีดยางหาเงินมาใช้แทนแล้วนะทำไมไม่คืนเขาสักที
ลูกชายก็บอกว่าคืนไปแล้วนะ
บอกญาติให้โอนเงินคืนเจ้าหนี้เข้าไปหมดแล้วนะ
ก็ทำให้นิกเนี่ยเขาก็ไม่พอใจเขาก็เหมือนกับเขาก็ไม่เชื่อว่าปุ้ยเนี่ยคืนไปแล้ว
เพราะว่าเจ้าหนี้ยังมาทวงที่เพื่อนของปุ้ยคือบอสกับนิกอยู่เลย
จนมีปากเสียงกันเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็นัดเจอกันที่บ้านเมื่อคืนนี้นี่แหละนี่นัดเคลียร์กัน
แม่ของปุ้ยบอกว่าพอบอสกับนิกมาถึงเนี่ย
ลงจากรถไม่พูดพร่ำทำเพลงยังไม่ทันเคลียร์กันเลยนะครับ
บอสเนี่ยตรงเข้ามาแล้วต่อยลูกชายก่อนเลย
จากนั้นชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงจนบาดเจ็บนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยก็หลบหนีกันไป
แล้วก็รีบนำตัวปุ้ยส่งโรงพยาบาลกันทางที่บ้าน
ซึ่งตอนนี้แบ้ของในบอสนะครับได้มาติดต่อมาขอเจรจาแล้วนะ
มาขอโทษกับสิ่งที่ลูกชายเนี่ยก่อเหตุ
แต่ในปุ้ยลูกชายของแม่เนี่ยแม่บอกกับเรานะครับ
บอกว่าปุ้ยเขาไม่ยอมนะฮะ
พอลูกพี่ลูกน้องกัน ซึ่งก็ ปอกกินเหล้าอะนะที่พอกินเหล้าเมาแล้วนี่ก็ ปุ้ยเออว่า เบียร์ก็ปั้นของป้อมป้อนกันที่ตายแล้ว มันว่าอะไรนะ แล้วเจ้าหนี้ไปทวงกับนิกกับบอสทำไม ทำไมไม่ไปทวงกับปุ้ยหรือยังไงกันนี่ ค่ะ
เอาเป็นว่าแม่ของบอสบอสมือยิงเนี่ย
ที่ว่ามาเคลียร์กับแม่ของปุ้ยแต่ปุ้ยเขาไม่ยอมนะ

ไปเจอขี่จักรยานยนต์อยู่แถวนั้นพอดี
แต่คุณแม่ก็คงไม่พร้อมจะคุยด้วยนะ นะ ค่ะ
ญาติญาติก็ยังไม่ขอให้ข้อมูลอะไร
คือเราก็ไปสอบถามว่าเออแล้วบอสไปไหนล่ะ
หลังจากก่อเหตุ ทางบ้านก็บอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าเมื่อคืนนี้ก่อเหตุยิงปุ้ยแล้วหลบหนีไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
แต่ล่าสุดนะครับพนักงานสอบสวนสพนตรุษนะครับ
บอกว่าได้รวบรวมพยานหลักฐานแล้ว
จากการสอบปากคำพยานแวดล้อมด้วย
เดี๋ยวจะออกหมายจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ซึ่งทางญาติของกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
ติดต่อประสานมายังตำรวจสพนตรุษแล้ว
บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กลุ่มผู้ต้องหาจะเข้ามามอบตัว
เดี๋ยวต้องรอดูว่าพรุ่งนี้จะมามอบตัวหรือไม่อย่างไร